ให้ดูด้านหลังก่อนค่ะด้านหลังนี่โอ้โห
จริงคุณขวัญเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองบ่ายสาม

มันบึ้มบึ้มแบบนี้ภาพน่ากลัวมากค่ะ
นี่คือ วินาทีชีวิตจริงๆคุณผู้ชม ตั้งแต่ ลงมาแบบนี้ลงมาตรงสะพานแล้วแบบคุมไม่อยู่อะค่ะโอ้โห ไฟมันพรึบขึ้นมุมนี้เราว่าน่ากลัวแล้วนะคุณก๊อฟคุณขวัญ โอ้ หลาย จังหวะเลยโอ้ยโอ้ดู
แต่อีกมุมหนึ่งที่เห็นนาทีชีวิตคนขับรถกับเด็กรถที่ติดอยู่ข้างในจะออกมายังไง
จนเมื่อกี้ค่ะเราเห็นว่าเขาพยายามที่จะแบบนี่นี่มุมนี้

ใช่ต่อยจนกระจกแตกแล้วต้องเอาตัวเองหนีตายมานี่ยังดีนะที่มีสติอยู่อะค่ะ
เนี่ยแล้วพยายามดันตัวเองออกมาแล้วหลังจากนั้นแค่ไม่กี่วินาที

ใช่ มันไม่ได้บึ้มทีเดียวไม่ได้ระเบิดทีเดียวไง ระเบิดใช่ไหม

ภาพอีกมุมหนึ่งมีคนถ่ายไว้ได้นะคุณผู้ชมลองดูนี่
แล้วคุณน้ำแข็งเห็นรถใช่ไหมคือรถเยอะมาก
แล้วเมื่อกี้ตอนเกิดเหตุรถเนี่ยเบรกกันตัวเอี๊ยดเลยนะคะ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไงรถนี้เป็นรถหกล้อที่บรรทุกถังก๊าซ
ถังก๊าซเนี่ยบรรทุกมาเพียบเป็นร้อยถังจริงนะ
คิดดูคุณผู้ชมถังขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัม สี่ ถัง
แล้วก็ถังตามบ้านถังใหญ่สิบห้าโลเจ็ดสิบแปดถัง
ยังมีถังปิ๊กนิกถังเล็กอีกสามสิบเจ็ดถัง
มันจะไม่เป็นร้อยถังได้ยังไงพลิกคว่ำตะแคงอยู่สองเลนแบบนี้
แล้วถังก๊าซทั้งหมดไฟลุกท่วมเลย
แล้วด้วยความที่ถามว่าทำไมมันถึงระเบิดหลายที
ก็ไอ้ถังแต่ละถังไงพอมันเจอความร้อนทีมันก็บึ้มทีบึ้มทีแบบนี้ค่ะ
คนขับรถล่ะนายนัทธพงศ์นามสิริอายุสี่สิบเจ็ดปีกับเด็กรถอีกคนนึง
คือนายโซไตอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวเมียนมานะเขาหนีตายออกมาได้
เมื่อกี้ที่ทุบกระจกแล้วพยายามดันตัวเองออกมาเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
อาคารที่อยู่ใกล้แถวนั้นได้รับความเสียหาย
เพราะว่าแรงระเบิดมันแรงมากจริงจริงค่ะทีนี้ ดิฉันเข้าไปดูใน เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊คของกรมธุรกิจพลังงานเขาโพสต์ให้ความรู้
เกี่ยวกับลักษณะรถบรรทุกถังก๊าซปิโตเลียมเหลว
ว่าจะต้องมีหลังคาจะต้องมีโครงเหล็กกันการกระเด็นของถัง
เวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องมีถังดับเพลิง
เป็นถังแบบผงเคมีแห้งอะต้องมีติดที่รถเอาไว้เลยนะเกิด
เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะได้ใช้ถังดับเพลิงนี้ในการฉีด
เพื่อดับไฟมีป้ายวัตถุไวไฟติดไว้ด้านข้างด้านหลัง
ต้องตั้งถังก๊าซลักษณะตั้งตรงแล้วก็มีเชือกรัดแน่นตลอดระยะเวลาขนส่งนะ
ส่วนข้อปฏิบัติระหว่างขนส่งก็คือถ้าเกิดว่าจู่จู่น่ะ
คุณขับรถส่งถังก๊าซมาคุณจะมาจอดทิ้งไว้
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ที่รถเดินไปไหนต่อไหนไม่ได้นะ
หรือว่าจะมาจอดไว้แล้วก็ดูดบุหรี่อยู่ใกล้
สูบบุหรี่อยู่ใกล้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ทีนี้ความคืบหน้าหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

เช้าวันนี้นักข่าวนะรายงานมาบอกว่า

จะไปเรียกร้องให้คนขับรถก๊าซเนี่ย
คือต้องรับผิดชอบด้วยบริษัทรับผิดชอบด้วย
แล้วนักข่าวของเราก็ไปดูจุดที่เกิดเหตุ
เชิงสะพานเนี่ยคุณยังเห็นคราบอยู่ใช่ไหม
เมื่อกี้ค่ะบ้านชาวบ้านแถวนั้นนี่โอ้ยได้รับความเสียหาย
เพราะว่าอะไรแรงอัดแรงระเบิดมันทำให้เศษกระจก
มันแตกระจายเลย มอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะหลายคันแถวนั้นครับ
ดูสิจอดไว้อยู่เฉยนี่ป้ายแดงด้วยนะ
เนี่ยเสียหายแบบนี้แล้วชาวบ้านอะ
ชาวบ้านเขาว่ายังไงให้ฟังชาวบ้านก่อนละกันค่ะ
เสียงระเบิดปุ้มแล้วก็หันไปอ้าวรถมันมาแล้ว
มันไถมาเลยมันไถมาอย่างนี้เออ
แต่แก๊สมันไม่ออกนะมันอยู่ในคอกมันอย่างดีเลย
มันก็ไหม้อยู่นั่นแหละไหม้อยู่ในคอกมัน
มันระเบิดก็ระเบิดอยู่ในนั้นอะ
ไหม้หัวมันแล้วก็ค่อยลามมาลามมาสักพัก
มันก็ไหม้ไอ้พวกที่มันรั่วนะ
ระเบิดปุ้มโอ้โหหลายลูกไม่ต้องถามว่ากี่ลูก
ถ้าบ้านคุณอยู่ใกล้แถวนั้นคุณจะรู้สึกยังไง

ชาวบ้านเขาก็กลัวมากนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาก็คิดว่าต่อไปอนาคตมันจะมีมาตรการ
ในการป้องกันอะไรไหมอย่างรถบรรทุกรถขนส่งก๊าซต่างต่างอะ
กลัวมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้
นี่ยังโชคดีที่คราวนี้ไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตนะ
ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนคุณจำกันได้ใช่ไหม
มันมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่รถแก๊สเสียหลัก
แล้วอยู่ตรงแยกเพชรชบุรีอันนั้นรถติดกันเยอะ
แล้วทำให้คนเสียชีวิตเยอะโชคดีเหตุการณ์เนี้ย
ไม่มีใครเสียชีวิตนะนะฮะระวังกันด้วยนะครับ